หลังจากยืดเยื้อมายาวนานกว่าสองสัปดาห์ค่ะณตอนนี้นะคะ

เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่
แล้วก็รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
ผ่านทางเว็บไซต์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ชุดฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ก็คือการนำทัพช้างศึกไทย
ลงแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
รอบสองหรือว่ารอบสี่สิบทีมสุดท้ายนะคะ
จากนี้ก็การแข่งขันฟุตบอลซีเกมสองพันสิบเก้าที่ฟิลิปปินส์ในช่วงปลายปีนี้
ที่ไทยเป็นเจ้าภาพช่วงต้นปีหน้าด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะคะอากิรานิชิโนะค่ะก็จะแถลงข่าวการเซ็นสัญญาครั้งแรกที่ญี่ปุ่นนะคะในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ
ซึ่งนิชิโนก็ให้เหตุผลนะคะว่าต้องการที่จะแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนที่บ้านเกิด
ในฐานะที่กำลังจะทำหน้าที่ในต่างประเทศเป็นครั้งแรก
ก่อนที่จะเดินทางมาร่วมงานกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยทันทีค่ะ
นอกจากนี้นะคะทางสมาคมของไทยค่ะก็เตรียมที่จะจัดแถลงข่าวในวันที่กุนซือชาวญี่ปุ่นเดินทางมาถึงที่ไทยด้วยนะคะ
เพื่อเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สอบถามเรื่องของการเตรียมทีมแล้วก็ความคิดเห็น
หลังจากที่ทราบผลการจับสลากการแบ่งสายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไว้ด้วยค่ะ